กับประโยคยอดฮิตใครฆ่าเฮียเสิร์ชคุณผู้ชมคืนนี้
เมื่อวานวันก่อนฉันเจอคุณคริสหรือว่าคุณเจี๊ยบโสพิษภา

ซึ่งคุณคริสคุณเจี๊ยบนี่แหละบอกว่า
คืนนี้แหละเขาจะเฉลยแล้วว่าใครฆ่า
แต่ว่าไม่จบเท่านั้นเพราะว่ามันจะงงไปอีกนะคะว่า

แต่ว่าจากละครเรื่องนี้ทำให้ลูกชายตัวจริงนะคะ
น้องเมเน่วัยสิบสามขวบนี้ติดละคร

ขึ้นรถไฟฟ้ากลับไปเลยค่ะกลางพารากอน

เปิดใจเลยค่ะคุณคริสค่ะ
บอกไม่ได้เพราะว่าอาทิตย์หน้านะคะที่จะถึงนี้

พี่เบียร์กับเบนเน่ปกติไม่เคยดูละครเลย
แต่ว่าพอเรามาทำลูกไม้ลายสนทยา
แล้วก็เลือดข้นคนจางที่มาเล่นเนี่ยนะคะ

มามีเป็นได้อายเขาอะมามีไม่บอกเลยว่าแบบ

จะเข้าวงการบ้างไหมคะน้องเมเน่?
ก็ไม่น่าเข้านะนี่ก็หนีกลับบ้านไปแล้วอะ

พร้อมกันพร้อมยาพาราสักแผงสองแผงแล้วดูละครเรื่องนี้เออ